คำเตือนที่ว่าการดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลง

รวมถึงความไม่คุ้นไม่ชินกับเส้นทางด้วยนะครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้เพราะว่านุ่มต่างถิ่นมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนม
เมาแล้วขับด้วยซิ่งรถกระบะฝ่าแยกนะครับ
ทะลุบ้านที่เขาปลูกอยู่ริมถนนจนพังเสียหายครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้

บันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถยนต์กระบะวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจากตัวเมืองนครพนม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณสามแยกหอนาฬิกา
รถกระบะคันนี้ไม่ได้มีการเบรกไม่ได้มีการชะลอความเร็วเลยนะครับ

ด้านของนางวันเพ็ญแซ่เห็ง

เล่านาทีในช่วงเกิดเหตุว่าขณะนอนหลับพักผ่อนช่วงกลางดึกกับลูกสาว
ได้ยินเสียงคล้ายฟ้าผ่าฟ้าร้องดังโครมคลามตกใจนะฮะ

ทีแรกนึกว่ารถไปพุ่งชนบ้านข้าง
แต่พอตื่นมาดูอ้าวบ้านฉันเองนี่นะ
สภาพหน้าบ้านพังยับเลยนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคือนายสุธิชัยอินทะอายุ ยี่สิบสาม ปี
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนครับ

ทางตำรวจควบคุมตัวนายสุธิชัยไปสอบสวน
และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณเกินกฎหมายกำหนด
นายสุธิชัยให้การรับสาภาพว่าเป็นคนบึงกาล

หลังกลับจากการไปเที่ยวไปดื่มเหล้าจนเมา
ทำให้ขาดสติในการขับรถประกอบกับเป็นคนต่างถิ่น
ก็แน่นอนไม่คุ้นชินเส้นทางไม่ชำนาญเส้นทาง
จึงทำให้รถพุ่งชนเข้าไปที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
พร้อมจะนัดทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ยตกลงชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะครับ

หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่กองช่างเข้ามาเก็บซากอิดซากปูนที่พังทลายลงมานะครับ
พร้อมกับเร่งให้เจ้าหน้าที่นำเสามาค้ำยันคานไว้หวั่นว่าจะพังถล่มลงมา
เนื่องจากเจ้าของบ้านไม่อยากไปพักอาศัยอยู่ที่อื่นเจ้าของบ้านอยากจะอยู่ที่นี่
แล้วก็คือเป็นบ้านเก่าแก่นะคุณนะก็ต้องดูแลซ่อมแซมกันต่อไปนะครับ
ค่ะโอ้โหดูจังหวะนี้นะคะ